เมื่อช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาหลายพื้นที่นะครับ
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย

เป็นลักษณะของพายุลูกเห็บที่เข้าจู่โจมในหลายพื้นที่นะครับ
โดยเฉพาะภาคเหนือภาคอีสานหลังจากเจออากาศร้อนจัดครับ

ผลพวงจากทั้งลมจากทั้งลูกเห็บที่เข้ามาถล่มทำให้เกิดความเสียหาย

หลังจากนี้เป็นต้นไปยังคงต้องเกาะติดอย่างต่อเนื่องนะครับ

ปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดสถานการณ์ดังกล่าวนั้นยังคงอยู่

ภาพนี้เนี่ยนะครับจะสังเกตว่ามีหย่อมความกดอากาศต่ำ
เป็นปัจจัยที่ทำให้บริเวณตอนกลางประเทศไทยเนี่ยนะครับมีอากาศร้อน
อย่างต่อเนื่องนี่คือกลุ่มฝนนะครับที่เข้ามาพาดผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคเหนืออีสาน
ซึ่งหลังจากนี้เนี่ยนะครับหนึ่งปัจจัยที่ยังคงอยู่แล้วก็เป็นปัจจัยตัวสำคัญที่ทำให้เกิดความแปรปรวนเดี๋ยวมาดูภาพต่อไปนะครับ
เป็นนี่ครับคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกถ้าหากมีคลื่นตัวนี้ผ่านเนี่ยนะครับช่วงแรกจะทำให้อากาศร้อนจัดครับ
หลังจากนั้นจะมีลักษณะของฝนฟ้าขนองตกลงมาและอุณหภูมิจะเย็นลง
นี่คือการคาดการณ์นะครับสถานการณ์ฝนในวันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันพรุ่งนี้จะสังเกตว่ายังคงอยู่ในจุดเดิมๆนะครับ
เหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนแล้วก็อีสานตอนบนยังคงมีโอกาสเจอฝนฟ้าขนองอยู่นะครับ
ส่วนสีม่วงเนี่ยนะครับคือบริเวณที่คาดการณ์ว่ามีโอกาสที่จะเจอกับลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าบางจุดอาจจะมีลักษณะของลูกเห็บตกลงมาด้วยนะครับ
ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยนะครับจะไปอยู่ตรงนี้นะครับภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนซึ่งถือว่าเป็นจุดที่อากาศร้อนติดต่อกันหลายวัน
ถ้าใครอยู่บริเวณดังกล่าวมองไปบนท้องฟ้าครับเจอลักษณะของกลุ่มก้อนเมฆสีดำๆใหญ่ๆก็หาที่หลบภัยไว้ด้วยนะครับเพราะว่าอาจจะทำให้เกิดอันตรายเกิดขึ้นได้
และนี่คือสิ่งที่ต้องย้ำเตือนกันหน่อยในช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศแบบนี้นะครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ